เอาคุณผู้ชมจำข่าวนี้ได้ไหมคะเมื่อวันจันทร์มิ้นเป็นคนเล่าเองแหละ

ย่างไฟก่อไฟย่างเนื้อไม่สำเร็จเพื่อนก็แทงตายซะอย่างนั้น

เพื่อนร่วมแคมป์คนงานด้วยกันเนี่ยนั่งกินเหล้าด้วยกันอยู่
บอกเออมันต้องมีเนื้อแกล้มเหล้าหน่อยเว้ย
ก็เลยก่อไฟจะย่างเนื้อเพื่อนคนเกาะมันก่อไม่ได้อะ
ก็ไม่รู้ว่าเมาหรืออะไรแต่มันก่อไม่ได้
เพื่อนคนนี้ไม่รู้ว่าหิวเนื้อหรือหิวอะไรนะคะ
ก็หงุดหงิดโมโหคว้ามีดเสียบเข้าอกซ้ายเพื่อน

วันนี้ตำรวจจับตัวได้แล้วนะคะ

นี่คือนายกล้านะคะนายคำสิงสุขจิตวัยสี่สิบปีค่ะ
ผู้ต้องหาที่ไปเอามีดแทงหน้าอกซ้ายตรงลิ้นปี่ของนายไทย
นัทธนันโกมลทัศน์วัยยี่สิบเจ็ดปี
จนเสียชีวิตที่ลานดินในแคมป์คนงานก่อสร้าง
ทวีวัฒนากรุงเทพนะคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่สามทุ่ม
วันที่ยี่สิบสองตุลาคมแล้วพอก่อเหตุเสร็จในกล้าเนี่ย
หนีทันทีเลยพี่ชายของไทยเนี่ยนะคะตอนที่มาเจอศพน้องเนี่ย
เขาบอกอุ้ยเขาเสียใจมากร้องไห้เอากำปั้นเนี่ย
ต่อยพื้นดินจนมือแตกไปหมดเลยอะค่ะ เมียและแม่ของในไทยผู้ตายก็
ล้าตะโกนบอกเฮ้ยเรียกรถพยาบาลให้หน่อย
สมัยก็เปิดประตูออกมาจะเรียกรถพยาบาลทำไม
เอ้าไทยนี่นอนหายใจโรยรินอยู่ที่ลานดินแล้ว
พอตะโกนบอกเรียกรถพยาบาลให้หน่อยเสร็จปุ๊บ ใครเรียกหรือยังไม่รู้
รถมาไหมไม่รู้แต่กล้าหนีก่อนแล้วค่ะ
หนีไปเลย ผ่านไปห้าวันค่ะ
ตำรวจสนธรรมศาลานะคะส่วนที่กำลังร่วมกับ
กองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลเจ็ด
ไปจับในกล้าได้ที่พื้นที่อำเภอเมืองชนบุรี
กล้ายอมรับว่าสาเหตุที่ฆ่าเพื่อน
ไม่มีอะไรลึกซึ้งไปกว่าเพื่อน
ก่อไฟย่างเนื้อทำกับแกล้มไม่ได้
แค่นี้จริงแล้วก็มีปากเสียงกันแล้วเขาใช้คำว่า
พลั้งมือแทงเพื่อนตายค่ะอืม
พอก่อเหตุเสร็จนายกล้าบอกว่าหนีด้วยการเรียกแท็กซี่ไปส่งที่เข้าสาร
แล้วก็นั่งรถเมย์ต่อไปลงที่พระขนงจากนั้นเดินเท้าค่ะ
เดินเท้าไปเรื่อยจากกรุงเทพไปหาญาติที่ชนบุรี
ระหว่างเดินเท้านี่ก็หนีซ่อนตัวอยู่ในป่าเขาบอกไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว
เดินจะถึงบ้านญาติที่ชนบุรีอยู่แล้วว่าจะขอข้าวกินซะหน่อย
ตำรวจจับค่ะนี่ข้าวก็ยังไม่ได้กินนะคะแต่ก็ต้องบอกกล้าว่าไทยก็ไม่มีโอกาสได้กินข้าวอีกแล้วเหมือนกัน
เพราะคุณก็แทงเขาตายไปแล้วอืม
ประวัติของในกล้านะคะ ย้อนกลับไปตอนเขาอายุ สิบหก ปี เมื่อปี สองพันห้าร้อย
กล้าเคยก่อเหตุแบบเดียวกันเลยค่ะคือเอามีดแทงแม่เลี้ยงตาย
แล้วก็เอาศพไปฝังดินด้วยนี่นี่ซ่อนเร้นอำพรางศพด้วยนะหลังจากนั้นก็หลบหนีมาอยู่กรุงเทพ
อยู่ได้สองปีค่ะก็ถูกตำรวจจับตอนนั้นกล้าเนี่ยติดคุกอยู่สิบเจ็ดปีนะคะ
พ้นโทษออกมาเมื่อห้าปีก่อนนี่เอง แล้วนี่มาก่อเหตุซ้ำอีกแล้ว
แทงคนตายเหมือนเดิมเลย เราไปที่พื้นที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์
เป็นบ้านพ่อแม่ของกล้าค่ะก็บอกพ่อแม่รู้หรือยังว่าลูกอะ
ไปแทงเพื่อนตายคาแคมป์คนงานเลยนะนี่ตำรวจเขาเพิ่งจับตัวไป
ปรากฏพ่อกับแม่ไม่ได้มีท่าทีตกใจเลยนะคะ ที่ลูกชายไปแทงคนตายอ้าวทำไมอะคะ
ก็มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วอะ เราก็เลยถามว่า จะประกันตัวลูกไหมเนี่ย ใช่
พ่อกับแม่บอกว่า เงินจะไปเยี่ยมยังไม่มีเลยค่ารถที่จะไปเยี่ยมลูกอะก็ยังไม่มีเลย
ก็คงไม่ไปอะแต่พ่อกับแม่อยากจะฝากบอกอะไรกล้าหน่อยนะ
ได้โทรมาที่บ้านไหมคะคุณลุง ไม่ได้โทรหรอก
ไม่ได้ติดต่อเลยใช่ไหมแล้วขอโทษนะคุณแล้วจะทางบ้านจะไปประกันตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีอะไรประกันหรอกครับหาฝากแต่ความคิดถึงมันอยู่
แต่ว่ามันได้ไปมันไม่มีตังค์
ไปเขาฟังเอ้ยพูดยังไงก็ให้เชื่อให้อะไรเขาก็ได้
ก็ให้ ทำความดีไปเรื่อยๆให้เขา ลดโทษลดอะไรให้แล้ว ปกติ ทำงานส่ง
จับตัวคนก่อเหตุได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีมข่าวเราต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ